แซวเพื่อนซีหน่อยละกันคุณหนุ่มสอนราม
เป็นประเด็นที่เพิ่งโสดมาหมาดนะ
บันเทิงไทยรัฐว่ายังไงไปฟังค่ะ

แต่ไม่รู้ว่าช่วงนี้ไปติดนักร้องไปติดนักร้องที่ไหน

ไม่รู้จะไปติดนักร้องอนาเตอร์อนาเตอร์อีกหรือเปล่า

แซวแรงขนาดนี้ค่ะพี่เต๋าค่ะ
มีปลอบใจเพื่อนซีพี่หนุ่มสอนราม
ให้กลับมาสดอีกครั้งบ้างหรือเปล่าคะ?

ก็อยู่ที่เพื่อนล่ะครับว่าจะให้หรือเปล่า
ถ้าช่วงว่างเนี่ยผมผมกับเพื่อนผมเนี่ยเจอกันตลอด นี่บอกเลยนะถ้าว่าถ้าไม่ใช่พี่เต๋าเนี่ยไม่กล้าแซวพี่หนุ่ม ขนาดนี้นะคะพี่ก็เพราะรักอะค่ะพี่เลยถามมาฝากกัน เออ อืมอาจจะไปนัด เคลียร์กันแถวสนามบอลได้นะคะ